มาดูความคืบหน้าคดีที่เจ้าหน้าที่อศในอำนาจเจริญยิงวัยรุ่นจนบาดเจ็บนะครับ
โดยอ้างว่ากำลังหลบหนีขณะที่ขอตรวจค้นยาเสพติดนะครับ
ตอนนี้ได้สั่งตั้งกรรมการเจ้าหน้าที่อศนายนี้แล้วนะครับ

นายอภิเชษไทยกุลผู้เสียหายยังรู้สึกกลัว
หลังถูกเจ้าหน้าที่อสอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญ ยิงบาดเจ็บ
ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุไม่มีการตั้งด่าน
หรือแสดงตัวขอตรวจค้นยาเสพติด
และยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
พ้นโทษได้ไม่นานแต่ไม่หันไปยุ่งเกี่ยวอีกเลย
ถ้าเขาเป็นตำรวจจริงจริงตอนยิงผมเจ็บ อยู่ตรงหน้าบ้านผู้ใหญ่บ้านทำไมเขาไม่แสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นอะไรอย่างนี้ครับทำไมเขาต้องขี่หนีครับเนี่ยครับผมก็สงสัยตรงนี้ครับ และและถ้าเขายิงผมตายตรงนั้น
เขาวางยาให้ผมผมจะไม่ตายเฉยครับ
มาเจอแบบนี้ผมก็ไม่กล้าไปไหนเลยครับ ประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด
อันนี้จริงไหมจริงครับเป็นเป็นยังไงครับผม
ก็ผมพ้นโทษออกมาผมก็ไม่ได้แตะต้องอะไรครับ เราโดนเรื่อง ก็ยาบ้าครับ
กี่ปี สองสองปีสามครับ ตอนนั้นโดนข้อหาเสพหรือขาย
จำหน่ายครับ อ๋อจำหน่ายใช่ไหมพอพ้นออกมาแล้วเรายืนยันไหม
เราไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเลย ยืนยันครับ
ขณะที่นางกรยาศูนย์ดาราแม่ผู้เสียหายบอกว่า
เจ้าหน้าที่อศที่ยิงอ้างว่าลูกชายหนีการตรวจค้น
ทั้งที่จริงแล้วไม่มีการตั้งด่านหรือแสดงตัวขอตรวจค้น
จึงอยากให้มีการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ที่ยิงลูกชายของเธอ
เพราะไม่อยากให้ไปก่อเหตุยิงชาวบ้านอีก
ด้านในอำเภอเสนางคณิคมระบุว่าเจ้าหน้าที่อาสาที่ก่อเหตุ
ชื่อนายวิทยากรศรีสุรัตน์
วันเกิดเหตุไปปฏิบัติหน้าที่สืบหาคนร้ายหนีหมายจับฆ่าคนตาย
แล้วหนีไปบวชเป็นพระในหมู่บ้านน้องไฮแต่ไม่พบ
ขณะกลับนายวิทยาเห็นนายอภิเชษขี่รถจักรยานยนต์
ด้วยท่าทางมีพิรุษและจำได้ว่าเคยถูกจับเรื่องการพนัน
จึงขับรถติดตามและปาดหน้าก่อนที่จะแสดงตัวขออนุญาตตรวจค้น
แต่นายอภิเชษกลับขี่รถหลบหนี
จากนั้นนายวิทยากรจึงยิงปืนขู่ให้หยุด
โดยไม่ได้เล็งไปที่นายอภิเชษโดยตรง
แต่กลับทำให้นายอภิเชษได้รับบาดเจ็บที่ฝ่ามือ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าแผลที่เกิดเป็นแผลมาจากการถูกกระสุนโดยตรง
สะเก็ดหินที่กระสุนปืนไปกระทบแล้วเฉียวมาถูกฝ่ามือ
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ในอำเภอไม่สบายใจ
เพราะการกระทำดังกล่าวอาจทำให้เกิดอันตรายกับชาวบ้านได้
โดยเฉพาะแหล่งชุมชนซึ่งตามหลักนั้น
อาสาคือเจ้าหน้าที่ช่วยเจ้าพนักงานสามารถพกปืนได้
แต่การยิงใส่ผู้อื่นต้องอยู่ที่สถานการณ์ขณะนั้น

ขณะนี้อยู่ระหว่างตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว พอปาดหน้าปั๊บเขาก็แสดงตัวเขาเปิดประตูลงมาปั๊บไอ้น้อง ผู้ชายอะเขาหัน เห็นว่ากลับรถขับรถหนีไปเลย แล้วแก
แต่ข้อเท็จจริงคือการยิงของเขาเนี่ยเขายิงจริง

เขายิงเบี่ยงเขาว่านะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับว่าถ้ายิงแล้วลักษณะพื้น
ภูมิประเทศตรงนั้นมันมีเป็นลักษณะหินชั้น

อาจมีความเป็นไปได้ว่ายิงไปปั๊บมันจะแตกและกระเด็น
แต่การปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะต้องมีฝ่ายปกครอง
คือประหลัดอำเภอมีตำรวจรวมอยู่ด้วย
แต่ซึ่งความผิดตรงนั้นมันไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้า

ได้เรียกตัวเจ้าหน้าที่อศสามนาย

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น แต่ทั้งหมดปฏิเสธ โดยนายวิทยากรอ้างว่าปืนลั่นไม่ได้มีเจตนา ซึ่งพนักงาน
สอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
และเตรียมเรียกผู้เสียหายเข้าให้ปากคำเพิ่มเติม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน